วจควบคุมฝูงชนสามกองร้อยเข้ากระชับพื้นที่จับกลุ่มไผ่ดาวดินกับมวลชนนะครับ
ขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังนะฮะ
หลังจากพวกเขาเนี่ยไปเรียกร้องให้ปล่อยผู้ชุมนุมกลุ่มคาร์ม็อบที่ออกไปเคลื่อนไหวใหญ่เมื่อวานนี้นะครับ
นี่คือที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมบ้านทะลุฟ้านำโดยนาย จตุพัฒน์บุญภัทรรักษานะฮะ
เรียกร้องให้ปล่อยผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มทั้งหมดเจ็ดรายนะครับ
จากการเข้าร่วมชุมนุมคาร์ม็อบที่อนุสาวรีประชาธิปไตยเมื่อวานนี้นะครับ
โดยผู้ชุมนุมเอาป้ายมาติดด้วยมีข้อความบอกว่ามารับเพื่อนเรานะฮะ
ท่านนำ มานำประกาศนะครับมาอ่านเป็นการประกาศ การฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
การควบคุมโรคระบาดแล้วก็ประกาศคำสั่งห้ามการชุมนุมในที่สาธารณะ

ตอนท่านอ่านกลุ่มผู้ชุมนุมก็ตะโกนนะฮะ
ตะโกนเสียงกลบไปซะขณะอ่านประกาศ
ท่านภูมิกับการสอนอทุ่งสองห้องแจ้งว่า
สนสำราญราชเนี่ยได้ยื่นฝากขังต่อศาลรัชดาแล้วนะครับ
โดยยื่นฝักขังจากสนสำราญราช
และสารอนุญาตให้ประกันตัวสามคน
หลังจากได้รับแจ้งว่าเพื่อนได้รับการปล่อยตัวนะครับ
แต่ก็ยังมีการยึดรถเครื่องขยายเสียงเอาไว้
ทำให้กลุ่มมวลชนรวมตัวกัน
เพื่อจะขอเข้าไปภายในกองประชาการ
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดนะครับ
โดยในไผ่ปลาใสอยู่หน้าประตู
หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้นำสีแดงมาเทฮะ
มาเทหน้ากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ

ฉีดพ่นสีใส่ประตูรั้วด้วย
หลังจากนั้นตำรวจนำกำลังเข้ามาสามทิศทาง
เพื่อโอบล้อมผู้ชุมนุมเอาไว้ครับ
และนี่คือภาพตอนที่จับกลุ่มตัวนะครับ
ผู้ชุมนุมเนี่ยเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ครับ
หลังจากนั้นตำรวจประกาศให้เวลาสามนาที
ให้ยุติการชุมนุมแต่ผู้ชุมนุมไม่ยุติครับ
ตำรวจเข้าควบคุมตัวภัยดาวดิน
แล้วก็จับแนวร่วมผู้ชุมนุมรวมสามสิบคน

นำส่งกองประคับการตำรวจตระเวนชายแดน

ทำให้กลุ่มทะลุฟ้าก็ประกาศครับ

ให้จัดคาร์มอบมารวมตัวกัน
ที่หน้าสโมสรวิภาวดีรังสิต

กับแนวร่วมสามสิบคนไปควบคุมตัวครับ